เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกมีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนจักรยานยนต์นะครับ
ทำให้คนขี่และคนซ้อนกระเด็นไปคนละทิศละทางตกลงมากระแทกพื้น
เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
คนขับรถเก๋งเป็นพระนะครับอ้างว่าถูกรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ากระชั้นชิดจึงเบรกไม่ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยาขี่อยู่เลนซ้ายสุด
ก่อนจะเลี้ยวออกไปเลนขวาแล้วถูกรถเก๋งพุ่งชนท้ายอย่างจัง
คนขับขี่และคนซ้อนกระเด็นลอยขึ้นไปแล้วตกลงมากระแทกพื้นถนน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นใกล้กับสี่แยกอินโดจีนหนองอ้อถนนเลี่ยงเมือง
ในพื้นที่หมู่หกตะบนวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ทำให้นางบุญส่งวิลาลัยอายุ สี่สิบเก้า ปี คนซ้อนรถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ส่วนสามีซึ่งเป็นคนขับขี่ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ต่อมาตำรวจสพวังทองพบรถเก๋งคู่กรณีจอดเสียห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
สภาพด้านหน้ารถมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
คนขับคือพระอนุชาบุญประดิษฐ์ภัยศาลอายุห้าสิบห้าปี
พระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลดินทองซึ่งอยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
อ้างว่าถูกรถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระชันชิด
เจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันสามคันบนถนนสุรนาราย
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบลหนองไซอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางแยกเข้าบริษัทเอกชน
พบรถเก๋งสีดำจอดอยู่ข้างทางสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
ภายในรถพบนางบรรจบอินวกูลอายุห้าสิบปีคนขับ
ซึ่งเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชายภูมิได้รับบาดเจ็บ
ข้างทางพบศพนายนิพนธ์ลักษีจันทร์อายุ สามสิบหก ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางเลือดไหลนองพื้นถนนเศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ห่างออกไปพบรถกระบะส่งของชนกับเสาไฟฟ้าด้านหน้ารถพังยับเยินเช่นกัน
คนขับได้รับบาดเจ็บติดภายในกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ก่อนเกิดเหตุนางบรรจบขับรถเก๋งมาจากจังหวัดชายภูมิมุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นเนินพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ที่ชะลออยู่กลางถนนเพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าบริษัททำให้รถจักรยานยนต์ข้ามเลนไปชนกับรถกระบะ
ที่ขับสวนมาจนกระเด็นไปไกลประมาณ หนึ่งร้อย เมตร คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักพุ่งชนรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวม แปด คัน
ห่างออกไปพบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกันอีกหกคัน
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกกำลังเดินทางมุ่งหน้าจังหวัดศรีสะเกด
คนขับยอมรับว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น